ก็ยืนอยู่บนสะพานนะฮะพยายามโทรตามเจ้าหน้าที่
บอกเจ้าหน้าที่ช่วยมาเก็บศพนี้หน่อยศพลอยน้ำ
แต่ภาพที่ไม่น่าดูก็คือเมื่อศพลอยน้ำมาติดกิ่งไม้
อยู่ริมตลิ่งปรากฏว่าตัวเงินตัวทองเนี่ย
มันว่ายน้ำเข้าไปหาศพปีนป่ายศพแล้วไปกัดแทะศพ

เป็นเหตุการณ์ที่ทางชาวบ้านต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ

วันเลยนี่ นี่ยี่สิบสองอะ ก็นี่เดี๋ยววันนี้วันที่หนึ่งแค่วันเก้าวันนี้ นะฮะเท่าไหร่ซักซักอยู่นะโอ้ก็น่าจะซัก มึนเหมือนในพูน เฮ้ย แขนมีรอยสักมีครับตรงอะไรนะพี่ หา ถังมดกู เฮ้ย นี่แหละครับคุณผู้ชมเห็นภาพที่ไม่ไม่น่าดูเลยนะ

นะฮะเพราะว่าศพลอยมาติดกิ่งไม้ตรงนี้นะฮะ
อยู่ใกล้ตลิ่งแล้วตัวเงินตัวทองมันไหว้ขึ้นไป
มันกอดกายศพเลยแล้วก็แทะศพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำน้ำลำตะคอง
บริเวณด้านหลังโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
สภาพศพก็ขึ้นอืดแล้วเพราะว่าน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะครับ
ทีนี้มีการพูดคุยกับชาวบ้านที่นั่งตกปลาอยู่ริมลำตะคอง
ซึ่งเป็นคนพบศพคนแรกบอกว่าโอ้โหกำลังมาตกปลา
ตอนเช้าเลยนะบอกว่ายามเช้าเลยที่ลำตะคองแห่งนี้
เห็นอะไรลักษณะคล้ายร่างคนแหละครับสวมเพียงกางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วก็ลอยมาแบบนี้ลอยมาติดอยู่กับกิ่งไม้
แล้วก็คาดว่ามันคงศพคงไหลมาตามกระแสน้ำนะครับ
แล้วก็มีตัวเงินตัวทองสองตัวพยายามที่จะปีนป่าย
แล้วก็กัดแทะร่างของศพ
ทีนี้ต้องรีบบอกเพื่อนแล้วครับแล้วก็บอกชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
ช่วยกันดูว่าใช่ร่างของคนหรือไม่
แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยให้มาตรวจสอบโดยด่วนนะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นก็พยายามช่วยกันไล่ล่ะคุณ
ตะโกนลงไปมันไม่ไปฮะโยนก้อนหินโยนกิ่งไม้ลงไปนะฮะ
เพราะไม่อยากเห็นภาพที่ไม่น่ามองตรงนี้
แต่ว่าไม่สำเร็จตัวเงินตัวทองมันไม่ไปไหน
กระทั่งเจ้าหน้าที่คุณต้องเอาเรือมาแล้วก็ต้องไปที่ศพครับ
ในการที่จะเอาศพที่ติดอยู่กับกิ่งไม้ออกจากกิ่งไม้ให้ได้
และอย่างต้องทำงานสู้กับกระแสน้ำในลำตะคองที่ยังไหลเชี่ยวนะครับ
แล้วก็ต้องไล่ตัวเงินตัวทองออกไปด้วย
ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีจึงสามารถนำร่างขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จนะครับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองนครราชศรีมาก็ประสานแจ้งไปยัง
นางสาววราพรโปร่งสันเทียให้มาดูร่าง

ยืนยันว่าเป็นร่างของสามีที่จมน้ำศูนย์หายไป
ต่อหน้าสาวอุดรที่มาทำบุญที่ลำตะคองหลังวัดสุสานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
สรุปแล้วเป็นร่างเดียวกันคุณเป็นสามีของเธอล่ะครับ
แล้วก็เธอบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นร่างของนายอุทัยแดงจันทึกสามีของเธอจริง
หลังจากกู้ภัยช่วยกันค้นหาร่างนี้
แล้วก็ตัวเธอเองซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็ญาติ รอการค้นหาร่างเก้าวันแล้วนะคุณ
มาเจอร่างตรงนี้แหละครับก็รู้สึกดีใจที่พบร่างของสามีแล้ว
แต่พอเห็นอยู่ในสภาพแบบนี้ก็พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันนะฮะ ใจค่ะที่เจอสามีค่ะที่เป็น โดดน้ำ

ที่รอตรงสะพานที่โดดน้ำมาเก้าวัน ความรู้สึกตอนนี้

นี่แหละครับก็เจอร่างของสามีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตส่งให้แพทย์โรงพยาบาล
มหาราชนครราชศรีมาชนะสูตรเพื่อยืนยันตัว
ตนแล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะครับ
ก่อนจะสรุปสำนวนตามขั้นตอนของกฎหมาย
จากนั้นก็ให้ตัวของภรรยาแล้วก็ญาติเนี่ย
รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ